ปิดท้ายนะครับด้วยภาพนี้หลายคนจำกันได้ไหมครับ นี่คือน้องสาวของธีรศิลป์
ลุคสุดสวยสุดปังไปเลยครับกับการเป็นนางแบบให้กับนิตยสารนี่แหละครับคือเธอ
ก็ประกวดนะครับการแข่งขันพวกเวทีซุปเปอร์โมเดลมาด้วยนะครับ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีถือว่าขึ้นกล้องมากนะครับตรงไหน
ก็เดินทางล่าฝันนะครับในการเป็นนักฟุตบอลลีกหญิงอาชีพ
เช่นเดียวกับเส้นทางนางแบบนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันในวัยเด็กของเธอเหมือนกันครับ